ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ สุภา
นีคชพันธ์สมโภช ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะชูวิตตีแสกหน้า

เรื่องของสินแสโชกุล
ก็ก่อนที่จะไป

หมายถึงอาจารย์หมายถึงผู้มีความรู้
แต่นี่อายุสักสามสิบเองเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามาอัปเดตพูดอย่างนี้ช่วงนี้เนี่ยคุณดิว
ผมอยากจะอยู่กรุงเทพ รถมันไม่ ติด เพราะ ว่า
ใช่ช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์วันนี้วันสุดท้ายแล้วคนก็เริ่มกลับเข้าสู่กรุงเทพ
มหานครกันแล้ว รักกรุงเทพขึ้นอีกเยอะ
เพราะอะไรเพราะรถไม่ติดไปไหนก็สะดวก ค่ะ
แล้วก็ผมก็รับปากไว้แล้วใช่ไหมว่าผมจะเฝ้ากรุงเทพ
ใช่มีอะไรชอบมาพากลหรือมีอะไรที่มันไม่ดีไหมคะ
ดูวันนั้นสิผมไปปุ๊บปั๊บออกจากหมอชิดปุ๊บ
ไปโผล่สุวรรณภูมิทันทีที่มีเรื่องไง
มีผมไปดูบางทีแล้วทันเหตุการณ์พอดี
แต่เรามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยคุณนิวว่า

ช่วงสงกรานเนี่ยก็ต้องพูดเรื่องอุบัติเหตุ
ผมว่ารัฐบาลก็เก่งนะ
ทำให้อุบัติเหตุมันผู้เสียชีวิตน้อยลง
อย่างที่ผมบอกไอ้เข็มขัดเนี่ยมันช่วยเรื่องการสูญเสีย

แต่ว่าความสูญเสียชีวิตหรือว่าทรัพย์สินน้อยลง

จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดนะคะ
คือเชียงใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบสามครั้ง

ตายเยอะสูงสุดคือนครราชศรีมา

โคราชเยอะสุดสูญเสียชีวิต

ยังมีจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะคุณชูวิทย์

กระบีนราธิวาสพังงาภูเก็ตแม่ฮ่องสอนสมุทรสงครามอำนาจเจริญ

น่าชื่นชม ค่ะ อ่า
พัทยาพังงา โอ้นอกนั้นก็คุณอำนาจเจริญก็จังหวัดไม่ใหญ่นะสมุทรสงครามก็ไม่ใหญ่ พังงา
แต่ภูเก็ตนี่ถือว่าคนก็เยอะนะ
ใช่ไปดูผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดนะคะ
แล้วก็สถิติรวมทั้งหมดเกิดอุบัติเหตุ สามพันสามร้อยแปดสิบแปด ครั้ง
เสียชีวิตรวม สามร้อยสามสิบห้า คนบาดเจ็บก็นี่แหละค่ะ สามพันห้าร้อยหก คน

ลดลง เขาบอกว่าร้อยละยี่สิบนะคือ ลดลง ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็เพราะว่า กี่คน ร้อยละยี่สิบจริงเหรอเนี่ย
ความร่วมมือการของประชาชนด้วยนโยบายภาครัฐด้วยนะคะ
เรื่อง เข็มขัดนี่ สำคัญไหม ผมว่า สำคัญนะก็ถือว่า รัฐ ก็สรุปมาให้ดู ก็สำคัญ นะคะ
บาลอสจนี้ออกนโยบายเรื่องเข็มขัดมาเนี่ย
ถือว่าลดอัตราการสูญเสียการเสียชีวิตนี่น้อยกว่าปีที่แล้วธรรมดาเนี่ย
แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยห้าเก้าก็มากกว่าห้าแปด ห้าแปดก็มากกว่าห้าเจ็ด
แต่หกศูนย์นี่น้อยกว่าห้าเก้า ก็เป็นเพราะนโยบายด้วย
บางทีคนไทยอาจจะชอบให้บังคับหรือเปล่าคะ
ก็เรื่องรัดเข็มขัดนี่แบบจริงทุกประเทศเขาก็มันก็ใช้กันแล้วนะ
ค่ะบางทีมันก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่เราจะต้องทำตามความปลอดภัย
มาตรฐานความปลอดภัยแต่บางทีเราก็ละเลยเพิกเฉย
แล้วเขาก็ไม่ได้เขาเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หลังหลังสงการนี่ก็ให้ซื้อใช้นโยบายนี้ต่อไปใช่ไหม
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแคปหลังนี่ก็ยังให้ไปติดเข็มขัดเพิ่มได้
อันนี้ชายเรื่องเข็มขัดยังต้องคาดกันต่อ
ส่วนหลังรถกระบะก็ให้นั่งได้ ก็ยังต้องรอดูอยู่
ผมยืนยันได้เลยว่ารัฐบาลเขาไม่เอากลับมาแล้วหกคน
นั่งหลังรถกระบะหกคนแต่ว่าห้ามวิ่งเกินเก้าสิบไม่ใช่เหรอ
เออให้นั่งได้ดังนั้นพี่น้องต่างจังหวัดสบายใจ
ตอนนี้รัฐบาลรับทราบแล้ว เรื่องนั่งหลังรถกระบะหกคน
แคปก็ให้ติดเข็มขัด นั่งต่อไป อ่าแล้วก็มีมีมีมีเรื่องรถตู้ ค่ะ อืม
รถ ตู้วันนั้นผมก็ไปทำให้ดูแล้ว มีที่นั่งหลังเอาออกเปิดออกได้เลย ค่ะ ค่ะ
ก็ผมว่าน่าจะดีนะ ส่วนไอ้เรื่องที่เขา ประชาชนก็ไม่เห็นด้วย ค่ะ
เรื่องนั่งรถกระบะไปยกเลิกเขาเรื่องนั่งแก๊ปนั่งมอไซค์นี่เขา
ยกเลิกหมดแล้ว อย่าไปทำเขาก็ไม่ทำนี่ครับ ค่ะ
รัฐบาลก็กลับตัวทันถอยอย่างมีฟอร์มก็ดีแล้วครับค่ะ
ผมคิดว่าสงกรานปีนี้ก็เอานะผมว่าอะไรมันก็ดีขึ้นนะครับ
เราคุยอุบัติเหตุแล้วเราก็อยากจะให้ประชาชนได้ตาสว่างคุณนิว
เรื่องของการหลอกลวงการช่อกงช่อฉนต่างยังคงเกิดขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของการหลอกลวงกันไปลงทุนแล้วก็เกิดความเสียหายอย่าง
คดีโชกุลที่พูดกันอยู่นี่แหละนะคะ

ถูกไหมแล้วถามว่า ทำไมถึงเกิดขึ้น ค่ะ
จำนวนมากในสังคมไทยเป็นเพราะอะไร
ประชาชนคนไทยไปเชื่อได้ยังไงไอ้หลอกอย่างนี้
คิดดูแล้วกันเด็กเมื่อวานซืนอย่างไอ้ตอมโชกุล
เนี่ยหลอกคนได้เป็นร้อยเป็นพัน
แล้วเรื่องแจ้งความเนี่ยผมก็บอกตั้งแต่วันนั้นแล้วนะคุณนิว
ผมไปที่สนามบินเนี่ยผมก็บอกแล้วบอกโอ้โหน่าจะตั้งโต๊ะแจ้งรับแจ้งความเลย
คือไปห่วงว่าประชาชนมาเยอะไปที่สนามบิน
กลัวสนามบินจะแตกกลัวคนจะแตกตื่น
รีบไล่เขากลับผู้เสียหายบอกให้ไปแจ้งที่ท้อง ท้องที่ของตัว เอง ท้องที่ค่ะ

จนกระทั่งท่านพลตำรวจเอกศรีวราต้องบอก
ถ้าใครไม่รับแจ้งเนี่ยก็จะถือว่าไม่

โดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ค่ะค่ะ

สองสามร้อยคนแล้ว สามร้อยคนจริงๆ
นั้นผมเจอเนี่ยโอ้โหเยอะนะครับ ค่ะ
ว่าอย่างน้อยวันนั้นต้องมีห้าร้อยคนขึ้นแน่นอน
เพราะว่าผู้เสียหายผู้ที่รับผลกระทบก็เยอะด้วย
และอยู่พร้อมหมดด้วย นะครับ ใช่ค่ะ เอาล่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณผู้ชมเรามาหาคำตอบกันดีกว่าว่า
ทำไมคนจำนวนมากจึงได้เชื่อโชกุล
รวมถึงข้อหาที่เพิ่งได้รับก็คือซ่องโจรกับอ้างยี่
มันคือยังไงได้รับโทษแบบไหนช่วงหน้าคุณชุวิตตีแสกหน้าค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
อาจจะเป็นคำถามที่หลายคนตั้งคำถามเหมือนกันนะคะ
ว่าทำไมคดีของโชกุลถึงมีผู้เสียหายมาก
ทำไมคนไทยบางคนบางกลุ่มถึงเชื่อโชกุล
คุณผู้ชมก็ส่งคอมเมนต์มาในเฟซบุ๊กไลฟ์นะคะ
บอกว่าคนไทยชอบของฟรีของถูกของแถมก็เลยโดนหลอกง่าย
ท่านบอกว่าเพราะว่าสร้างโปรไฟล์หรูทำให้คนเชื่อแล้วก็ยอมโอนเงิน
เขาบางมีข้อความหนึ่งนะคะบอกว่าเขาไม่ได้โง่หรอก
แค่บางครั้งความอยากได้อยากมีอยากเป็นมาบังตาจนมองไม่เห็นเท่านั้น

อยากรวย อยากรวยทางลัดอยากรวยให้เร็วขึ้น ค่ะ
อยากเหนื่อยน้อย สามสิบ ปีเกษียณไม่ต้องทำงานหนัก ค่ะ
เก็บกินได้ตลอดชาติ นอกจากคดีนี้แล้วเนี่ย
ไม่นานนี้ก็มีคดีหนึ่งยูฟัน ก็โดนเหมือนกันครับ ค่ะ
ผู้เสียหายจำเลยเป็นร้อยคนเหมือนกัน
ถามว่าเพราะอะไรครับสังคมไทยถึงเชื่อเอาง่ายแบบนี้
ไม่ได้รู้จัก ไม่ได้อะไรบอกว่าจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่น เก้าพัน หมื่นหนึ่งก็ไป
ผมอยากจะให้ประชาชนได้เข้าใจเสียก่อนนะ
ท่านผู้ชมได้เข้าใจซะก่อนว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
ยังจะมีอีกเหรอคะ ผมเชื่อว่ามีอีกนะฮะ
เอาเป็นว่าไม่นานนี้ก็วันสองวันนี้ก็มีหมอหลอกหมออีก
กรณีเราไม่รู้หรอกครับแต่ว่าเพราะอะไรครับ
สังคมถึงเจอถึงพบกับแบบนี้อยู่เรื่อย
สังคมต่างประเทศมีไหมไอ้ที่หลอกกันแบบนี้
มีไหมคะ ไม่เหมือนบ้านเราเหรอ? มันน้อยนะ
ไม่เหมือนนะครับผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยเยอะ
เยอะขนาดว่าไอ้ขายตรงก็ต้องมีใบอนุญาต
งั้นถามว่าคนไทยโลภหรือเปล่า เพราะอะไร

มันไม่ใช่ว่าโอ๊ยคนไทยโลภอย่างเดียวคนอื่นไม่โลภ
โลภกันทุกคนทุกประเทศโลภหมดอยากมั่งอยากมีค่ะ
แต่เพราะไม่ได้ทำงานหนักแต่เพราะหวังเอาง่าย

คิดว่าจะรวยทางรัฐรวยเร็วเอาดอกเบี้ยมาล่อบ้าง
เอาการซื้อขายหรือว่าเห็นภาพชีวิตหรู
มีบ้านหลังใหญ่มีสระว่ายน้ำมีรถซุปเปอร์คาร์
มีการประชุมในสถานที่โรงแรมใหญ่
เชิญคนที่ประสบความสำเร็จเซเลปดารานะ
หรือว่าคนหนุ่มคนสาวที่ประสบความสำเร็จ
มาเล่าเหตุการณ์มาเล่าเรื่องให้ฟังว่า
โอ้ฉันจะรวยแบบนี้นะถ้าจะ ทำแบบนี้แล้วก็ไม่เหนื่อย ค่ะ ค่ะ

เห็นแบบนี้ก็เลยอยากได้อยากมีอยากเป็นบ้าง

ขั้นตอน ค่ะ คุณนิวครับ ขั้นตอนที่อยากจะรวยนี่แหละครับ

จะรวยจริง ไม่ใช่รวยหลอกๆไม่ใช่รวยแบบประเภทไอ้ทอมโชกุน นะครับ ค่ะ ค่ะ
หรือประเภทยูฟันซื้อไอ้บัตรเติมเงินอะไรเนี่ย
อัตราตั้งกันเอง ถามอย่างนี้ครับถามว่าคนอยากจะรวยเนี่ย ค่ะ
คุณนิวถามว่าทำงานหนักไหม
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องต้องต้อง บอกแล้วครับ คนจะรวยทุกคนที่ทำงานหนักทุกคนแหละครับ เขาก็ บอกว่าต้อง มีอุตสาหะมุมานะนะคะ ค่
เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ทำงานสบายเพราะฉะนั้นอย่าฝันครับ
ถ้าอยากจะรวยแล้วบอกว่าอายุ สามสิบ จะนั่งเฉยๆนี่มันเป็นอมพึกษ์แล้วครับ
อัมพาตไม่มีหรอกครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเนี่ยพื้นฐานคือทำงานหนักค่ะค่ะ
ก็คือคนที่จะรวยถาม ว่าคนที่ไม่รวยทำงานหนัก ยิ่งต้องทำงานหนักครับ ค่ะ
เอายกตัวอย่างก็ถ้าเกิดเป็นคนเป็นกรรมกรเนี่ยนะ ก็ทำงานก่อสร้าง ก็ต้องทำงานหนัก
ก็ต้องใช้ แรงงานกันหน่อย ถูกไหมครับ ทำงานหนักแล้วไม่เห็นรวยล่ะชูวิทย์
ก็นั่นนี่สิครับก็แค่ทำงานหนักคือไม่อดตายครับ
ยังไม่พอนะ แต่ ต้อง ทำงาน ยังไม่พอครับ ทำงานหนักยังไม่พอครับ
ยังไม่พอครับออกจากบ้านแต่หกโมงเช้ากลับบ้านสามทุ่มทำงานหนักนั้นไม่รวยครับ
มันต้องมีอย่างที่สองครับซึ่งผมไปที่ไหนเนี่ยผมไปพูดที่ไหนเนี่ยไปไปสัมมนาหรือว่าไปคุยกับใครที่ไหน
ผมก็จะบอกว่าต้องมีประการที่สองคนที่จะรวยแบบมหาศาล เอายังไม่รวยมหาศาลนะเอาแค่รวยก่อนนะครับ ค่ะ
อันแรกนี่คืออยู่ได้ไม่อดตาย คือ ทำงานหนัก อันที่สองนี่คุณต้องมีจังหวะ อ่า ทำงานหนัก ค่ะ
มีจังหวะ มีจังหวะครับจังหวะอะไรครับจังหวะชีวิตฝรั่งเขาอาจจะเรียก timing คนจีนเขาอาจจะมีดวงเฮงอ่านะคนไทยจะเรียกว่ามีดวง
คือต้องมีจังหวะฮะยกตัวอย่างเช่น คุณนิวครับท่านผู้ชมไปซื้อหุ้น นะซื้อหุ้นทำงานหนักศึกษากราฟโอ้โหดูบริษัทผลประกอบการเป็นยังไง ค่ะ
แต่ไม่มีจังหวะนี้ซื้อยังไงมันก็ไม่รวยนะครับ ถูกไหมครับแต่ ถ้าไปซื้อจังหวะถูกแหมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เพราะต้องรอด้วยเหมือนกันค่ะ
วันพรุ่งนี้หรืออีกอีกครึ่งชั่วโมงมันขึ้นปูดปาดเลย ถูกจังหวะถูกเวลาอันนี้คือวิธีการรวยรวย นึกถือว่าถูกจังหวะถูกเวลา
รวยอย่างเดียวนะครับ ยังไม่รวยมหาศาล คุณนิวครับจะต้องมีอย่างที่สาม อย่างที่สามที่ถ้ามีละรวยมหาศาล คือ กล้าเสี่ยง ค่ะ ยังไม่พอเหรอคะค่ะอย่างที่สามก็คือ ค่ะ
อันนี้คือความหมายของมันเลยครับกล้าเสี่ยงหมายความว่ากล้าที่จะ ทำงานหนักมีจังหวะดีและกล้าที่จะเสี่ยง
ยกตัวอย่างเช่น คุณนิวไปซื้อที่หรือไปซื้อหุ้นอย่างที่ผมบอก โอ้จังหวะดี ราคามันลงอยู่ ค่ะ ค่ะ
คุณนิวซื้อไม่เยอะคุณนิวจะรวยมหาศาลไหม อ๋อ ถ้าดิฉันเสี่ยงซื้อเพิ่มอีกก็มีโอกาสรวยเพิ่มขึ้น
ถูกต้องไหมครับคุณรวยแน่นอนเพราะคุณทำงานหนักไปแล้วแล้วคุณซื้อของมา
คุณซื้อที่มาคุณซื้อหุ้นมาแต่การซื้อของคุณนั้นมันไม่เพียงพอซื้อไม่เยอะ ซื้อน้อยไป
ก็ซื้ออาจจะได้สักแสนสองแสนสามแสนก็ถามว่ารวยรวยครับแต่ถ้าจะรวยมหาศาลนี่คือมันต้องเสี่ยง
ขนาดว่าซื้อเยอะซื้อมากและจังหวะคุณดีทุกอย่างมันผสมผสานออกมาเป็นผลลัพธ์ให้คุณรวยมหาศาล
แต่ถามว่าประการที่คุณไปซื้อแบบธอมโชกุลอย่างนี้
หรือไปซื้อแบบยูฟันอย่างนี้หรือไปซื้อการขายตรงอันนี้ผมไม่ได้พูดหมายถึงว่าทุกคนนะครับ
ก็คือการตั้งเป็นขั้นบันได ยิ่งขายมากมีแม่ทีมเยอะมารวมผสมปนเปกัน ค่ะ
ก็จะทำให้รวยมากเช่นผมเป็นแม่ทีมผมมี สายทีมผมอีกสิบคน ค่ะ
คนนี้ไปขายต่ออีกยี่สิบคนอีกร้อยคนทุกอย่างมันก็จะมาที่ผม
ดังนั้นตรงนี้แหละครับเขาจะสร้างภาพให้เห็นความร่ำรวยจะได้เงินทองเยอะแยะนั่งเฉย
ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้คือ วันนี้ผมอยากจะพูดให้ประชาชนได้เข้าใจเสียก่อน ค่ะ
ผู้ชมจะได้ฉลาดนะครับเพราะรายการเราบอกให้ตาสว่าง

ทีนี้ถ้าไปเจอตำรวจแล้วตำรวจท่านท่านตั้งข้อหา

ก็คืออ้างยี่กับซ่องโจร
คนบางคนไม่รู้จักเฮ้ยอ้างยี่มันภาษาอะไรวะ
ค่ะ อ้างยี่มันภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไร

อ้างยี่อ้างเนี่ยแปลว่าแดงครับ
อย่างเช่นอ่างเปล่า อ่าใช่ ไหมซองแดงอังยี่ อ๋อ
อังยี่นี่ก็คือไอ้พวกโจรโพกผ้าแดงนี่แหละครับ
คือในสมัยก่อนเนี่ยสมัยประมาณ
สมัยราชการที่ประมาณชั้นรัชกาลที่ห้านะฮะ
ไล่ลงมาจนถึงจอมพลปเนี่ย
จะมีคนจีนเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเยอะ
มีชาวต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเยอะ
มาค้าขายมาทำมาหากิน นะฮะมา ค้าขายมาทำงาน
คนต่างชาติต่างเหล่านั้นก็มาตั้งเป็นสมาคมล่ะครับ
การตั้งเป็นสมาคมต่างก็อาจจะดูแลพฤติกรรม

มันเหมือนกับมาตั้งสมาคมกันลับ
เพื่อไปปกปิดทำอะไรที่มันมีความเสียหายกับบ้านเมือง นะครับอ๋อ
ดังนั้นอ้างยี่เขาตั้งข้อหาสำหรับคนที่ทำความเสียหาย
หรือทำให้เกิดความมั่นคงเสียหาย

ก่อให้เกิดความไม่สงบหรือความเสียหายในบ้านเมือง
เช่นสมัยก่อนมีคนจีนนะฮะก็อ่า
เอาเงินตั้งเป็นสมาคมลับและส่งเงินกลับไปช่วยเหลือทางเมืองจีน นะครับอ๋อ
สมัยก่อนเมืองจีนนั้นยังไม่มั่นคงนะครับ

ประกอบกับวิธีการหาเงินเนี่ยก็อาจจะมีการป้นจี้นะครับ
รวบรวมเงินรีดไถกับคนจีนด้วยกัน

ดังนั้นเขาเลยมีกฎหมายอ้างยี่
การเป็นอ้างยี่นั่นก็คือเป็นสมาชิกล่ะครับ

มากกว่าสองคนก็คือมีสมาชิกมากกว่าสองคนโดนล่ะครับ

อย่างธอมโจกุลเนี่ยโดนแล้วฮะ
หานอกจากช่อกงประชาชน และก็ยังโดนข้อหา

ก็คือว่ามีพฤติกรรมเนี่ยปกปิดนะครับ
เขาเรียกว่ามีการพฤติกรรมอาจเป็นสมาชิกของคณะบุคคล
ซึ่งปกปิดวิธีดำเนินการมีความมุ่งหมายเพื่อการอันมิชอบด้วยกฎหมาย
พูดง่ายลักษณะมีความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชน

ดังนั้นประชาชนคนดูเนี่ยเฮ้ยโดนก็หาอ้างยี่
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยตั้งแต่สมัยรัฐบาลนี้ขึ้นมาเนี่ย

ใช้ครับใช้กันอยู่ประจำโดนข้อหาอ้างยี่อ้างยี่สองศูนย์เก้าอ้างยี่

แต่อั้งเหมือนกันคืออั้งเนี่ยในภาษาจีนแปลว่าแดงฮะ
ดังนั้นขอเตือนซะก่อนว่าอ้างยี่นี่คือลักษณะความผิดที่เกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชนโดนหมด

อันนี้ก็ทำให้ประชาชนไม่สงบสุขแล้วก็โดนไป
อีกข้อหาหนึ่งก็คือซ่องโจร ซ่องโจร

ท่านผู้ชมต้องศึกษาคำว่าซ่องโจรซะหน่อยแล้ว ค่ะ
เพราะดูแล้วท่าทางโอ้โหชื่อมันน่ากลัวเหลือเกินซ่องโจร
คือซ่องโจรเนี่ยมีการสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปนะครับ
เพื่อการทำผิดกฎหมายอาญาที่บรรจุไว้ว่า
ความผิดมีกำหนดโทษสูงกว่า หนึ่ง ปี
คือพูดง่ายว่าซ่องสุมกันรวมกันห้าคน
กระทำความผิดที่มีโทษทางอาญามากกว่าหนึ่งปีครับ

เช่นรวมหัวกันจะไปหลอกลวงคน

อ้างยี่มันมายังไงนะครับจำไว้เลยครับอ้างยี่
ไม่ได้มีความหมายอะไรที่มันยากหรอกครับคือพูดง่ายๆว่า
อยู่กันสองคนเป็นสมาชิกทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการขัดต่อความสงบสุขของประชาชน
โดนตั้งข้อหาอ้างยี่ทันที แล้วก็ข้อหาซ่องโจรเกินห้าคน ค่ะ
และกระทำการผิดกฎหมายโทษตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปก็โดนซ่องโจร
เช่นซ่องสุมกันบอกว่าจะไปหลอกลวงคนนั้น ห้าคนมาคุยกัน ร่วมมือกัน ค่ะ
ห้าคนจะไปป้นไอ้นั่นห้าคนจะไปตั้งทำไอ้นู่นไอ้นี่จะไปหลอกลวงคน
โดนหมดแล้วครับซ่องโจร อย่างโชกุนเนี่ยล่าสุดก็คือเอ่อ
โดนดำเนินคดีกับพวกรวมแปดคนแล้วด้วยก็เป็นลักษณะเดียว
เหมือนกันเกินห้าคนเหมือนคุยกันว่าจะไปช่อชน
ช่อกงประชาชนยังไงอย่างนี้เหรอคะ ใช่ครับอันนี้แหละครับ
คือชัดเจนที่สุดก็กรณีของธอมโชกุลเนี่ย
คือโดนแปดคนนี้หมายความว่าได้ร่องรวมกันเกินกว่าห้าคนขึ้นไป
กระทำการที่ผิดกฎหมายคือไปช่อกงประชาชนหลอกลวงนี่เกินหนึ่งปีไหม
เกินครับโทษอาญาเกินหนึ่งปีถือว่าตั้งข้อหาซ่องโจรได้ครค่ะ
คุณชุวิตคูณให้หน่อยสิแล้วถ้าโชกุล ในกร
แบบนี้ผมถึงบอกนะครับคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
อย่างนี้ผมรับประกันแปะข้างฝานาย โชกุลเนี่ยนะต้องสู้อย่างเดียวครับ ค่ะ
เพราะถ้าไม่สู้เนี่ยสมมุติละกันว่ารับ
โดนมีผู้เสียหายสามร้อยคนใช่ไหมครับ ช่อกงประชาชนนะ ค่ะ
สารนั้นลงเป็นกรรมนะครับหมายความว่าคนหนึ่งก็กรรมหนึ่ง
คือคนบางคนอาจจะไม่รู้มันกรรมอะไรก็คือทำความผิดคนนึงเนี่ย
ก็คือกรัมหนึ่งแหละครับ สามร้อยคนก็สามร้อยกรัม ค่ะ กรัม
ทำผิดหนึ่งกรรมก็ห้าปีโ ดนไป หนึ่งพันห้าร้อย ปีครับ ค่ะ โอ้
เพราะฉะนั้น หนึ่งพันห้าร้อย ปีเนี่ยคุณนิวครับคุณไม่จบฮะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดนายโชกุลรับสารภาพสารลดเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบปี
ก็ยังไม่ หวาด ไม่ไหวนะ คะ ค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบปี ก็ไม่ไหวแล้วครับ
สูงสุดคือ ยี่สิบ ปีสารลงก็คือโทษสูงสุดที่จะลงได้คือ ยี่สิบ ปี
ดังนั้นรับก็ยี่สิบเพราะว่าลดเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบ
เมื่อกี้ ผมบอก พันห้าร้อย ลดเหลือ เจ็ดร้อยสิบ ก็คือ ยี่สิบ ค่ะ อะ
ไม่รับก็เต็มที่ก็พันห้าร้อยปีพันห้าร้อยปีก็ลดเหลือ
สูงสุดก็ยี่สิบ อยู่ดี ก็สูงสุดคือไม่ได้ลดนะสูงสุดก็คือยี่สิบ
ดังนั้นรับก็ยี่สิบไม่รับ ก็ ยี่สิบดังนั้นนายโชกุนต้องสู้อย่างเดียวครับก็ ยี่สิบ
เพื่อให้ ศาลยก สู้ให้รอดฮะสู้ให้ยกเลยครับเขาเรียกว่าสู้ขาด สู้ให้ รอด
แล้วจะรอดไหมคะ ก็คงจะลำบากแล้วครับดูแต่ละท่านนะฮะ
ภูมิกับอีกคนนึงเนี่ยผมก็รู้จักดีนะ
ไม่ดีมากเท่าไหร่หรอกครับเพราะสมัยก่อนก็เคยเอ่อ
ตั้งข้อหาคดีผมท่านพลตำรวจเอก

เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหผมท่าทางจะรอดลำบาก
ค่ะถ้ารอดรอดลำบากแล้ว

ตอนนี้ไปอยู่กับอดีตผู้ว่าททไปจัดอีเวนต์กันในคุกแล้วครับ

ไหมครับอีกคนนึงก็จัดท่องเที่ยวอยู่

สถานหญิงกลางนี่ก็อยู่ที่คลองเปรมนี่แหละครับ
อยู่ที่เรือนจำลาดยาวนี่แหละครับที่งามวงวาน

เขาเรียกเป็นบ้านถ้าเป็นของผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ในหนังสือผมนี่แหละครับมี เขียนไว้ เหลี่ยม คุกค่ะคุณผู้
บ้านเนี่ยนะชื่อเพราะก็แต่อย่าใครอย่าไปอยู่เลยนะครับ นะครับ

ค่ะก็แบ่งแยกกันไปตามความผิดหรือเปล่าคะ

ถ้าเกิดเป็นโทษประหารชีวิตเนี่ยของผู้หญิงนะฮะ

จะอยู่ที่บ้านบุษราคำเท่านั้นครับ
บุษราคำคือเป็นโทษของผู้หญิง

ก็จะอยู่ที่บ้านบุษราคำนะครับ
ส่วนบ้านบัวเมตตาบัวกรุณาเนี่ยบัว
บ้านเพทายเนี่ยเป็นวัยรุ่น

จะอยู่ในแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะครับ
จำนวนนักโทษเนี่ยก็ประมาณ ห้าพัน คนละครับ
แล้วก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นนักโทษในคดียาเสพติด
อย่างกรณีธอมโชกุลที่เข้าไปนี่เป็นของหายากครับ

ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็ต้องการธอมนี่แหละครับ
ถึงบอกว่าธอมโชกุลเข้าไปอยู่ในทันสถานหญิงกลางนี่เป็นของหายาก

ผู้หญิงก็ต้องแย่งกันล่ะครับ แล้วเขาจะเรียกทอมโชกุนว่ายังไงคะ?
โอ้โหก็เรียกเขา เรียกถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย
ถ้าเข้าไปเนี่ยทำตัวเหมือนผู้ชายเขาเรียกแมน

เอาล่ะคุณผู้ชมเราได้ตาสว่างในหลายเรื่องนะ
ทั้งภายในทันทะสถานหญิงกลาง

ความผิดจากการช่อโกง

ช่วงหน้ามาว่ากันต่อในเรื่องของการช่อกงประชาชน

ระมัดระวังกันอย่างไรบ้างสักครู่เดียวค่ะ
ว่ากันต่อค่ะเรื่องของคดีโชกุลนะคะ
ที่ทราบกันไปแล้วว่าจะต้องถูกจำคุกสักเท่าไหร่
และต้องใช้วิธีไหนก็คือต้องสู้นะ

ถ้าหากว่าคนที่เป็นผู้เสียหายจากคดีลักษณะแบบนี้
ก็ต้องไปร้องเรียนต้องไปแจ้งความต้องไปทำตามคดีแหละ ถ้าผิด ครับ
ถ้าเสียหายถ้ารับความเสียหายต้องไป ร้องเรียนไปแจ้งที่ไหน
ต้องอย่างนี้ครับคุณนิวครับ คือเรามีหน่วยงานหนึ่งครับ ค่ะ
ซึ่งคนเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบ
เพราะเดี๋ยวนี้จะมีคดีเกี่ยวข้องกับผู้บริโภคเนี่ยจำนวน มาก ค่ะ
ผู้บริโภคที่พูดเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ซื้อบ้าน
ซื้อบ้านซื้อคอนโดนะครับ
หรืออยู่ว่าโดนบอกว่าไปฝากไปฝากดอกเบี้ยแล้วจะได้ดอกเบี้ยเยอะ
เป็นการคุ้มครองผู้บริโภคหรือที่เขาเรียกกันสั้นว่าปคบ.
คือความผิดที่เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
โดยเขาแบ่งเป็นกองกับอยู่สี่หน่วยฮะ ค่ะ
หน่วยแรกกองแรกเนี่ยก็คือควบคุมในกรุงเทพ

ส่วนกองสองนี่ก็คือควบคุมทั้งประเทศไทย
เป็นของกองกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด

นี่เกี่ยวกับมาตรฐานอุตสาหกรรม
เครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานตามอุตสาหกรรมนะครับ
ใช่ใช่ไม่ได้ตั้งจริงหรือว่าได้ไม่ได้มาตรฐานต่ำกว่ามาตรฐาน
เกี่ยวกับอาหารและยาทั่วประเทศ โอ้
คือคือประชาชนต้องรู้ครับคือ
ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมไม่รู้เนี่ยไปร้องหน่วยงานผิดเนี่ย มันไม่มีประโยชน์

คือช่วยไม่ได้ครับช่วยไม่ได้นอกจากช่วยไม่ได้แล้วยังเสียเวลาเราด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปให้ถูกครับ ดังนั้นถ้าเกิดถูกหลอกนะครับ ค่ะ
เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคก็คือกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบนะครับ
โดยเฉพาะหน่วยงานที่สี่ในกองสี่นี่น่าสนใจฮะ
อาหารและยานะครับทั่วประเทศเลยโอ้กองนี้น่าอยู่มาก

ก็เพราะว่ามันไม่อาหารแล้วไม่เกี่ยวยามันโอ้โหมันดูแล้วมันอำนาจมันเยอะ
มันเป็นของที่เกี่ยวกับปัจจัยสี่เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันผิดพลาด ก็เยอะเยอะครับ
กรณีของค้ายาเสพติดเนี่ย

ถามว่ามีความผิดเป็นอ้างยี่ไหม

มันไม่มีความผิดฐานอ้างยี่หรือซ่องโจรนะครับ
ถ้าเกิดเป็นร่วมกันค้ายาเสพติดเกินกว่าห้าคนเนี่ย
เพราะไม่ถือว่าเข้าองค์ประกอบความผิดนะฮะ

ต้องมีลักษณะรวมกันเป็นกลุ่มเป็นสมาชิกค่ะ

เพื่อกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งที่ผิดกฎหมาย
จริงอยู่ครับการร่วมกันค้ายาเสพติดนี่ผิดกฎหมาย

เพื่อจัดการปราบปรามผู้ที่ทำตัวคล้ายมาเฟียครับ
เพราะในสมัยก่อนประเทศไทยมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
แบ่งกลุ่มกันเป็นหลายก๊กหลายก๊วน
และก่อให้เกิดความไม่สงบในการปกครองประเทศ
ปล้นรีดไถจึงมีการกำหนดบทลงโทษไว้
ดังนั้นกรณีของธอมโชกุลเนี่ย
ก็อาจจะไม่ได้เข้าอ้างยี่แต่อาจจะเข้าซ่องโจรนะฮะ

เพื่อกระทำความผิดที่กฎหมายอาญาบัญญัติไว้
และมีกำหนดโทษสูงกว่าหนึ่งปีขึ้นไป

รู้หน่วยงานที่จะต้องไปร้องเรียนนะครับ

เดี๋ยวนี้มีข้อหาช่อกงประชาชนครับคุณนิวครับ

ช่อกงธรรมดากับช่อกงประชาชนไม่เหมือนกันนะครับ

มันคล้ายกับว่าเกินกับห้าคนนะครับ
ถ้าโกงคนเดียวเนี่ย เออ ก็ช่อกงเฉย
ถ้าช่อกงเกินกว่าห้าคนนี่เป็นช่อกงประชาชน

คนเดียวเนี่ยก็เข้านะครับ

แต่ถ้ามีลักษณะเจตนาหลอกลวงประชาชนโดยทั่วไป

นี่คือการช่อกงประชาชนนะครับ
ไม่ได้พิจารณาถึงจำนวนของ
จำนวนของผู้เสียหายที่ถูกหลอก

ในการแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชนเป็นสำคัญ
ไม่ จำเป็นที่จำเลยต้องกระทำการดังกล่าวด้วยตนเองมาตั้งแต่ต้นด้วยนะครับ ค่ะ ค่
แต่จำเลยแสดงข้อความอันเป็นเท็จแก่ผู้เสียหายบางคน
แล้วมีการบอกต่อกันเป็นทอด อ๋อ
ก็ถือว่าไอ้ตัวนี้เป็นการช่อกงประชาชน
ดังนั้นกรณีของธอมโชกุลเนี่ยจะบอกไม่ได้ว่าโอ้ย
อันนี้ไม่ได้เริ่มนะมาจากคนฮ่องกง
คนฮ่องกงเขามาบอกเนี่ยก็เลยมาทำต่อเลยบอก

และบอกข้อความมันเป็นเท็จคือไม่มีการจัดจริง

ไม่ได้จองแม้กระทั่งตัวเครื่องบินไม่มีโรงแรม

ดังนั้นเข้ากรณีช่อกงประชาชนชัดเจนครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่ทำให้เราได้เห็นว่านี่คือความผิดอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
เช่นเดียวกับคดีหมอหลอกหมอที่ก็เป็นข่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
อันนี้ให้ดอกเบี้ยสูงเกินกว่าจริง
หลอกให้มาฝากเงินหลอกให้ดอกเบี้ยสูงหลอกให้ผลตอบแทนสูง
หรือว่าบอกว่ามาสมัครงานจะพาไปทำงานที่ไต้หวัน ทำงานที่เกาหลีแต่จริงๆไม่มี อา ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการให้กู้ยืมเงินเช่นบอกว่ามา จะให้กู้
ให้กู้เงินจะช่วยเหลือประชาชนจะช่วยเหลือคนยากคนจน
อย่างที่ผมไปเจอมาที่สอนอวัดพระยาไกร
นั้นอ้างว่าอุ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยช่วยเหลือคนเขานะครับ
ก็คือกรณีแบบนี้ถือว่าเป็นการช่อกงประชาชนได้
เหตุที่การช่อกงประชาชนเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ฮะ
เพราะว่าเมื่อเอาไม่ได้เอาจำนวนของผู้เสียหายเป็นเกณฑ์
แสดงถึงเจตนาไม่บริสุทธิ์ในการที่จะหลอกลวง
ถูกต้องครับก็คือเอาเจตนาเป็นหลักนะครับเจตนา
มาที่นี่แล้วกินยานี่ไปเสร็จแล้วสองขวดแล้วได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น

แล้วถ้ามีการบอกต่อกันไปอีกก็ถือว่าผิดกันไปหมดเลยด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วมาบอกว่าจริงไม่ได้จัดบริษัททัวร์
ไม่ได้เคยบอกว่าทัวร์เพราะว่ากลัวเรื่อง
คือพูดง่ายว่าในธอมเนี่ยมันกลัวอีกเรื่องหนึ่ง

แต่จริงโดนช่อกงประชาชน

ก็เป็นเรื่องของการบิดพิ้ววิธีการพูด
ทำให้ดูน่าเชื่อถือทำให้ดูอยากจะร่วมลงทุนด้วย
แต่ที่สำคัญเนี่ยผมอยากจะบอกท่านผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งครับ
คำว่าช่อกงประชาชนเนี่ยคนบางคนก็ไปตั้งคิดว่าเกินห้าคน
ดังนั้นไม่ต้องไม่ สำคัญนะครับไม่ สำคัญว่าต้องเกินห้าคนหรือไม่ ไม่ เกี่ยวนะ ค่ะ
คนเดียวก็โดนข้อหาช่อกงประชาชนได้นะ
ทีนี้ประชาชนเนี่ยในความหมายในกฎหมายระบุไว้นะครับ
ประชาชนไม่ได้หมายความว่าประชาชนที่ไหน

บรรดาพลเมืองบรรดาชาวเมืองทั้งหลายนี่แหละครับ
ก็ถือว่าเป็นจากคนไหนที่อยู่ในประเทศไทย
หรือว่าอยู่ในราชอาณาจักรไทยนี่ก็ถือว่าเป็นประชาชนหมดนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะ ท่านผู้ชมเข้าใจคำว่าฉ้อโกงประชาชน
ช่อกงธรรมดาช่อกงประชาชนนี่ห้าปี
ดังนั้น ถ้าเกิดทำผิดเป็นกรรมโดนไปกี่คนก็คูณไปละครับห้า ปี ค่ะ ค่ะ
คนก็ห้าร้อยปีสองร้อยคนก็โดนไปพันปี
ส่วนใครที่ถูกหลอกได้รับความเสียหายก็ไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้
ก็คือทางกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวข้องกับอะไรก็คือเรื่องนั้นทางเศรษฐกิจไหม
ถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองด้านเทคโนโลยีหรือเปล่า
ถ้าเป็นเรื่องไอทีเรื่องของป่าไม้สิ่งแวดล้อม

ก็เอารถจะเดี๋ยวเขายึดรถมาแล้วไง ก็ อ๋ออ๋อ อ๋อ

เอาเป็นว่าทุกเรื่องนะคะวันนี้ที่เราได้พูดคุยกัน
เชื่อว่าเป็นข้อมูลที่ทำให้คนไทยนั้นได้ตาสว่างกันแล้วค่ะ
สำหรับเรื่องราวที่เราพูดคุยกันในวันนี้ยังไม่จบนะคะ
ต้องคุยกันต่อคุณชูวิทย์ก็จะอัปเดตความคืบหน้ากันต่อไป
แต่ถ้าใครอยากจะให้คุณชูวิทย์เอาเรื่องเรื่องอะไรส่งอีเมลเข้ามาได้นะคะ
คุณชุวิตพร้อมทีมงาน ยี่สิบเจ็ด อรหันต์รออยู่นะคะ
คือคุณนิวครับผมมาพูดให้ผู้ชมหรือประชาชนนี้เขาระวังตัว

เหตุที่ระวังตัวก็เพราะว่าถ้าผมไม่พูดเนี่ย

พอตั้งข้อหาอย่างเดียวต้องไปแก้ตัวที่ศาลโอ้ย

อย่างกรณีเรื่องฝากเงินผมก็เคยบอกแล้วนะ

ใครบอกไปบอกว่าช่วยโอนเงินให้หน่อย
ไม่มีบัญชีอันนี้ก็ต้องห้ามทำเนี่ยผมยืนยันเลยนะครับ

เพราะไปทำแล้วเรื่องมันยาว
ดังนั้นผมจะบอกทุกครั้ง

ดังนั้นฟังรายการเราคุณนิวได้ประโยชน์ครับ

วันนี้เราทั้งคู่ลากันก่อนสวัสดีค่ะ